คุณผู้ชมฮะมาฟังเรื่องนี้จากปากของกู้ภัย
คือกู้ภัยเคยไปทำเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์ที่มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะไปชนกับสะพานลอย
และตัวของโครงสร้างสะพานลอยมันหล่นมาทับรถบรรทุกเลย
ลนมาทับหน้ารถบรรทุกจนเละเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสองศพ
คือทั้งคนขับและคนนั่งรถบรรทุก

ยังจำเหตุการณ์รถสิบน่าจะเป็นสิบล้อนะ
รถสิบล้อชนสะพานลอยได้ไหม
ยังมีคนพบเห็นผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้

คุณเขาเอาคลิปนี้มาลงนะเขาประมวลย้อนเหตุการณ์

แล้วก็เอาคอมเมนต์ของคนที่เคยเห็นวิญญาณเฮียนสองร่างเนี่ย

เพลงก็ค่อนข้างหลอนแต่อุบัติเหตุหลอนกว่า
เพราะว่าพอไปชนสะพานแล้วสะพานมันหล่นลงมาทับแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาหนึ่งเดือนแล้ว
คนที่เอาคลิปมาลงนะก็บอกว่ายังจำกันได้ไหม

คนขับรถซึ่งเป็นชายไทยอายุห้าสิบเอ็ดปี
กับคนงานสัญชาติเมียนมาวัยห้าสิบปี
นั่งมาด้วยกันและเสียชีวิตทั้งคู่คาซากรถ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์

ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทีนี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าวิญญาณสองดวง

ยังยืนอยู่ตรงสาลา

ชาววัดทัศนียานนท์อาสากู้ชีพมูลที่พิทักการ
อำเภอแม่สอดแล้วก็พาไปดูยังจุดเกิดเหตุ
นี่ครับทีมกู้ชีพได้นำอาหารคาวหวานและน้ำดื่มไปเส้นไหว้
และจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณทั้งสอง
ให้มารับของเส้นไหว้พร้อมกับกรวดน้ำอุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลให้นี่เอามาไหว้กันแบบนี้
แล้วก็นี่คุณนี่คือโครงสะพานลอย
หล่นลงมาคือยังไม่ได้เก็บอะไรไปไหนนะ
ค่ะนะฮะโดยคุณพี่ชวัดอาสากู้ชีพคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าหลายวันก่อนตอนกลางคืนเนี่ย
ผมเนี่ยประสบเหตุด้วยตัวเองเลยประสบพบเจอวิญญาณด้วยตัวเองเลย
แล้วก็กู้ชีพบางคนขับรถกู้ชีพผ่านมายังจุดนี้
พบเห็นครับดวงวิญญาณสองดวง ลักษณะเป็นยังไงคุณ
เป็นผู้ชายสองคนยืนอยู่ใส่กางเกงวอร์มสะพายย่าม
แล้วก็เสื้อตัวที่เสียชีวิต
นักข่าวถามว่าพี่พี่จำได้เหรอเขาบอกจำได้สิ
ก็วันนั้นผมมาช่วยเหลือเรื่องเหตุการณ์นี้

ไอ้ที่สะพายย่ามเนี่ยคือสะพายจริง ค่ะ
แล้ววิญญาณสองดวงยังยืนก้มหน้ายืนอยู่ตรงซากสะพานลอย
ตรงที่พวกผมกำลังจุดทูบอยู่ตรงนี้แหละฮะ

แล้วบอกเคยเห็นวิญญาณเช่นเดียวกันนะครับ
เห็นเป็นลักษณะชายสองคนครับ
ยืนอยู่อีกคนนึงนี่จะใส่กางเกงวอร์มก็คือ
มีสะพายย่ามใส่เสื้อสีวันที่เขาเสียชีวิตนะครับ

จำได้จำได้ครับจำได้คิดว่าใช่
คิดว่าใช่แน่นอนยืนยืนก้มหน้านะครับยืนก้มหน้า
ยืนยืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ยืนอยู่ตรงตรงตรงขอบสะพานตรงนี้เลยครับ
พี่เขาบอกเขาเห็นยืนอยู่ขอบสะพานนะ
แล้วคิดดูว่าพี่เขาก็พาไปกลางคืนด้วยนะคุณ
พาไปส่องไฟดูกลางคืนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณ
ยามค่ำยามคืนนะนักข่าวของเราก็อ้อนวอนพี่เขา
พี่พาไปดูหน่อย พี่เขาก็ต้องมาจุดทูบมาไหว้แบบนี้
แล้วก็ส่องไฟฉายไปตรงทุ่งย่าบริมทาง
แล้วก็ส่องไปที่สารานะคุณ
เขาบอกคือคนที่เห็นเขาบอกว่าบางคนเห็นอยู่ตรงซากสะพานลอย
บางคนเห็นอยู่ตรงสาลาหลังคาสีน้ำเงินตรงนี้
ใกล้สะพานลอยแล้วคุณดูสะพานลอยนั่นสิ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นตรงกันคือมีคนหนึ่งสะพายย่าม
คนหนึ่งใส่ชุดวอร์มเห็นไหม
เหมือนกับที่กู้ภัยบอกเลยเป็นชุดตอนที่ไปเก็บศพนะครับ
ทีนี้ครับคนงานสัญชาติเมียนมาคนหนึ่งก็คือนางซานซานเออายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ปี
อยู่ใกล้กับจุดที่พบสองดวงวิญญาณนี้มีบ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนนะ
ลูกชายวัยสามขวบเกิดอาการผิดปกติ
ระหว่างที่เธอเองกับลูกชายกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านพัก
จู่ลูกชายมีอาการผิดปกติตัวสั่นเลยนะ
พร้อมกับอยู่ก็พูดว่าขอขนมและข้าว
คือดูน้ำเสียงแม่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่น้ำเสียงลูกชาย
ไม่ใช่เสียงเด็กเลยไม่ใช่เสียงเด็กสามขวบเลยนะ
แม่ตกใจมากเลยนะฮะต้องหาข้าวกับน้ำมาให้ลูกชาย
ลูกชายเนี่ยโอ้โหยัดกินเข้าไปจำนวนมากเลย
อาการคล้ายผีเข้าจริงและสักพักหนึ่งอาการก็หายไป
หลังจากนั้นนะเธอเองก็ยกมือไหว้ขอไม่ให้ผีมารบกวนครอบครัวอีกนะครับ
ส่วนตัวเธอก็เชื่อว่ามีวิญญาณมาขออาหารผ่านในร่างของลูกชายนะฮะ
หลังจากมีการแชร์เรื่องราวดังกล่าวไปในโซเชียลนะฮะ

ถนนสายนี้ไม่ค่อยมีชาวบ้านขับรถผ่านเลยไม่กล้า
โดยเฉพาะบริเวณสะพานลอยตรงนี้ที่มันโดนชนโดนหักพังเสียหายและมีคนตายเนี่ยนะครับ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละคนในการรับชมรับฟังด้วย
แต่คนทักเข้าไปในเฟสของพี่กู้ชีพเขาบอกว่าเห็นเห็นแต่ละคนบอกเห็นเหมือนกันเลย
ตีสองตีสามผมขับผ่านมาเห็นสองคนยังอยู่ที่สาราเลย
ตอนแรกนึกว่าคนพอมาฟังเรื่องเล่าแบบนี้คงไม่ใช่คนแล้วล่ะ